กรณีของไฮโซลูกนัดกันหน่อยนะ

พูดถึงเรื่องของการร้องเรียน
การเรียกร้องให้เกิดความเป็นธรรม
แล้วก็การทำงานของเจ้าหน้าที่ที่ก่อความรุนแรง
และทำให้เกิดการสูญเสียอะไรแบบนี้นะครับ
โดยครอบครัวของนายธนัดธนากิจอำนวยหรือว่าไฮโซลูกนัด
บอกว่าเบื้องต้นปลอดภัยและอาการทรงตัว
โดยได้รับบาดเจ็บมีแผลฉีกขาดเป็นรูปครึ่งวงกลม

เกิดจากการถูกกระแทกด้วยวัตถุของแข็งไม่มีคม
ลักษณะเป็นกระบอกกลมนะครับ
แล้วก็มีแผลบวมช้ำที่เบ้าตาขวา
มีบาดแผลฉีกขาดที่คิ้วขวา
กระจกตาขวาฉีกขาด
ลูกตาขวาแตกนี่เป็นสิ่งที่สำคัญมาก
และจอประสาทตาขวาลอก
ต้องได้รับการตรวจรักษาจากแพทย์เพิ่มเติมต่อเนื่อง
ไปอีกเป็นเวลามากกว่า หก เดือนนะครับ
แล้วก็แพทย์มีความเห็นว่าภายหลังการรักษาเสร็จสิ้นแล้ว
จะไม่สามารถมองเห็นได้อีกนะครับ
ทีนี้ทางครอบครัวธนากิจอำนวย
ก็เตรียมจะฟ้องดำเนินคดีกับทุกคนทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นฟ้องทางแพ่งทางอาญาจนถึงที่สุดในทุกวิถีทาง
เนื่องจากว่าเห็นว่าเจ้าหน้าที่ใช้อำนาจปฏิบัติการ
แล้วก็การกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย
เพื่อที่จะได้ให้เป็นบรรทัดฐานแล้วก็เป็นแบบอย่างในการปกป้อง
สิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นและเสรีภาพในการชุมนุมโดยสงบ
และปราศจากอาวุธของประชาชนตามรัฐธรรมนูญนะคะ
นอกจากนี้เนี่ยทางครอบครัวก็บอกด้วยว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมฝูงชนเนี่ยนะคะ
ได้เลือกใช้มาตรการในการสลายการชุมนุมหลายประการที่มีความเสี่ยง
ก่อให้เกิดความเสียหายกับชีวิตแล้วก็ร่างกายของผู้เข้าร่วมชุมนุม
ไม่ว่าจะเป็นการยิงแก๊สน้ำตาหรือว่าการยิงกระสุนยางเข้าใส่กลุ่มผู้ชุมนุมนะคะ
โดยการปฏิบัติในการยิงแก๊สน้ำตาเนี่ยจะต้องใช้วิธีการยิงแบบวิถีโค้ง
หรือว่าเล็งเข้าหาตัวบุคคลอย่างเด็ดขาด
แล้วก็ส่วนของการยิงหรือว่าใช้กระสุนยางนี้
จะต้องเล็งยิงไปในบริเวณที่ต่ำกว่าเอว
แล้วก็ยิงบริเวณขาเท่านั้น
นี่เป็นสิ่งที่ครอบครัวของไฮโซลูกนัดออกมาเรียกร้อง
นะครับแล้วก็เมื่อวานนี้มีความเคลื่อนไหวของไฮโซลูกนัดเองด้วยนะครับ
เพราะว่าเจ้าตัวได้โพสต์และมีข้อความไว้แบบนี้ครับ
แต่ผมไม่เคยมองเห็นชัดเจนขนาดนี้มาตลอดชีวิตนะครับ
แล้วก็ต่อมาเจ้าตัวได้โพสต์ให้กำลังใจคนที่สูญเสียอื่น
พร้อมกับบอกนะครับว่าจะขอสู้เคียงข้างทุกคน
เพื่อเรียกร้องความถูกต้องต่อไป
ขอให้ทุกคนสู้ด้วยความเข้มแข็งสันติวิธี

และเมื่อวานมีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจอีกหนึ่งกรณี
ในประเด็นหัวข้อเมื่อไหร่จะเห็นแสงสว่างนะครับ
โดยได้เปิดเผยถึงอาการบาดเจ็บสาหัสของตนเองนะครับ
จากการถูกกระสุนแก๊สน้ำตาเข้าบริเวณคิ้วขวา
ระหว่างการเข้าร่วมชุมนุมกับกลุ่มทะลุฟ้า
บริเวณแยกดินแดงเมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคม
และบอกว่าตอนนี้ยังพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพญาไทย
ซึ่งวันที่เกิดเหตุนะครับก็ทราบว่าพ่อแม่ใช้อภิษฎ
โคตรอภิษฎตามหาแพทย์ที่เก่งมารักษา
ไม่อย่างนั้นอาการคงไม่ดีขึ้นขนาดนี้นะครับ
โซลูกนัทบอกอีกนะฮะว่าอาการตอนนี้ยังมองเห็นแค่ข้างเดียว
โดยใน หนึ่งถึงสอง วันนี้ทางโรงพยาบาลและครอบครัว
จะออกมาแถลงข่าวถึงอาการของผมอีกครั้ง
ซึ่งตาข้างขวาจะหายหรือไม่หายนั้น
ผมยังตอบไม่ได้ต้องรอฟังแพทย์แถลง
หลายคนก็เข้าไปให้กำลังใจไฮโซลูกนัด
แล้วก็พูดถึงเรื่องของอุดมการในการต่อสู้ครับ